กันที่ข่าวต่างประเทศกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
หนุ่มคนนี้หนุ่มรุ่นใหญ่ด้วย
ท่าไหนรู้ไหมตอนนี้ภรรยาของเขาท้องลูกคนที่เก้าแล้วค่ะ

เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับรุ่นใหญ่ใหญ่มากด้วย
ฝั่งฮอลลีวูดนะเมลกิฟสันคืออายุเขาเนี่ยหกสิบปีกันแล้ว
ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นคุณพ่อลูกดกประจำวงการอีกหนึ่งคนนะฮะ
ตยสารพีโพลเนี่ยเขาออกมาเผยข่าวดีเป็นที่แรกนะบอกว่าแฟนสาวนักเขียนเขาของ
ชื่อโรสลินรอสนะคะกำลังตั้งท้องลูกคนที่เก้า
กับแฟนนักแสดงซุปตารุ่นใหญ่เมลกิฟสันนี่แหละ
โดยได้รับคำยืนยันจากอลันนีรอฟนะคะตัวแทนของนักแสดงชื่อดังค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่เปิดเผยเรื่องรายละเอียดนะคะ
เมลกิฟสันค่ะเจ้าของรางวัลออสการ์สาขากำกับจากภาพยนตร์เรื่อง Brave
ตอนนั้นก็มีลูก เจ็ด คนกับโรบินมัวอดีตภรรยาจดทะเบียน
ซึ่งลูกคนเล็กที่สุดของทั้งคู่คือลูกชายวัยสิบเจ็ดปีค่ะ
รวมไปถึงยังมีลูกสาวตัวน้อยวัยหกขวบอีกหนึ่งคนกับอดีตแฟนสาวอย่างออกซาน่ากุยจอริว่านั่นเอง ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ภรรยาคนใหม่อีกเนอะ คนล่าสุดนะ คนล่าสุด
คนที่เก้าแล้วนะฮะ อ๋อแสดงความยินดีกำล่วงหน้าเลยนะคะช่วงนี้